ชนบุรีเอาชนะกรมทางหลวงได้อย่างไร

ก็กดดันจากฝูงการท่าเรืออย่างต่อเนื่องนะครับ

ชมบุรีรองจากฝูงเปิดบ้านเจอกับกรมทางหลวงครับ

ถล่มชนะแบงคอกสิบต่อห้านี่เป็นประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ นาทีสิบห้าซาป้านะครับเล่นเตะมุมสั้นให้กับอภิวัตรแจ่มเจริญครับได้ยิงจากนั้น ดูสิครับ เจ้าก๊อกมายิงลูกที่สองของตัวเองครับยิงลูกนี้นี่ผมมองไม่ทันอะนึกก็ไม่เข้าอะ ยิง แรงมาก ครับ โอ้ โห ใช่ครับ นึกว่า

ใช่ยิงทะลุเลยชนกำแพงด้านหลังไปเลย
จากนั้นครับสกอร์ไหล สามศูนย์ ครึ่งหลังจากซาป้านาที ยี่สิบแปด

คือเกมกรมทางหลวงกำลังดีเลยมาเสียประตูที่สี่นาทีเดียวกัน
นะครับได้ประตูจากเตียโกเซลบาสแล้วก็ปิดท้ายอีกหนึ่งประตูนาทีสามสิบเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับลูกสุดท้าย อันนี้เป็นลูกที่เสียให้ดูอีกมุมหนึ่ง
ปิดท้ายเนี่ยเป็นแฮตทริกครับแฮตทริกสุดสวยของอภิวัตรเล่นลูกโหม่งด้วยครับ
จี้ท่าเรือเหลือสองแต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมครับ
ครับก็เป็นผลงานที่สุดยอดเลยนะครับสำหรับโปรแกรมอีกสามคู่ในวันนี้นะครับ
จะกำลังแข่งขันกันเลยตอนนี้เจอกับราชนาวีนะครับ
ส่วน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมากอกซิตี้เจอกับสุราธานีครับ
ส่วนคู่ที่ติดตามกันได้อีกคู่หนึ่งก็คือมเกษมบัณฑิตเจอกับนนทบุรีฟุตซอลคลับนะครับ